เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ กลับมาเจอกันนะฮะสามคนนี้เหมือนกัน สด ให้เยอะ
ท่านผู้ชมฮะณวันนี้หลายคนก็ยังจับตามองกันที่ โค วิด โควิด โควิด ค่ะ วันนี้เรียกว่าคือต้องอัปเดตกันเลยทีเดียวค่ะ
เพราะว่ามีสี่บุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อโควิดในประเทศก็เลยกลายเป็นแบบที่แบบว่าตื่นตระหนกของคนกันมาก
บุคลากรทางการแพทย์ติดเนี่ยเราจะใจตกนิดนิด นิดนึงเนาะวันนี้ผู้สื่อข่าวก็แจ้งว่าที่ศูนย์ข้อมูลของโควิด สิบ
ก็รายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อในประเทศนะคะ พบว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มสิบเก้าราย ค่ะ
ยอดรวมผู้ป่วยติดสะสมตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย รักษาหายแล้ว สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยเก้าสิบสองรายค่ะและไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มยอดผู้เสียชีวิตคงที่อยู่ที่หกสิบรายนะคะ
สำหรับผู้ป่วยใหม่ก็แบ่งออกเป็นสามกลุ่มดังนี้ค่ะหนึ่งเป็นกลุ่มผู้ติดเชื้อในประเทศสี่รายซึ่งก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์
ก็คือกลุ่มผู้เดินทางมาจากเมียนมาหนึ่งรายเป็นหญิงไทยอายุยี่สิบเอ็ดปีก็เข้าประเทศมาตามเส้นทางธรรมชาติอีกแล้ว
แล้วก็กลุ่มที่สามค่ะอยู่ในสถานที่กักกันของรัฐสิบสี่รายทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยบอกว่า
ขณะนี้เนี่ยยังไม่มีจังหวัดใดประกาศล็อกดาวน์หรือว่าห้ามเดินทางเข้าออกพื้นที่ เพราะยังไม่มีการระบาดภายในประเทศมีเพียงการติดเชื้อจากต่างประเทศเท่านั้น ค่ะ
ส่วนผู้ที่ได้รับเชื้อต่างก็มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ที่นำเชื้อเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เป็นการระบาดแบบแพร่กระจายจนไม่สามารถควบคุมได้
ดังนั้นทุกคนต้องเข้าเมืองอย่างถูกกฎหมาย ปัญหาทุกวันนี้เพราะคนที่ลักลอบเข้าเมืองคือความเห็นแก่ตัวแล้วก็ไร้สำนึกในการรับผิดชอบ ทุกคนก็เลยต้องมานั่งลำบาก มีผลกระทบกันกับการทำมาหากิน
ส่วนมาตรการลงโทษนั้นก็คือมีกฎหมายการลักลอบเข้าเมืองอยู่แล้วรวมไปถึงการประกาศใช้พรกฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรแล้วก็พรบโรคติดต่อแห่งชาติด้วย
แล้วก็ห้ามลักลอบเข้าเมืองคนใดไม่มีเชื้อต้องกักตัวสิบสี่วัน
หากมีเชื้อก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลซึ่งทุกอย่างมีการเตรียมความพร้อมเอาไว้หมดแล้ว
ทั้งนี้เมื่อถามถึงกรณีที่กลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
เตรียมจะฟ้องร้องค่าเสียหายยี่สิบล้านบาท
กับผู้ที่นำโควิดสิบเก้าเข้าประเทศมา
ซึ่งนายอนุทินก็ตอบไปบอกว่าฟ้องเลยควรจะฟ้อง
เพราะถือเป็นสิทธิตามกฎหมายของแต่ละคน
ส่วนรัฐบาลก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไม่เช่นนั้นก็จะไม่หลาบจำ
คุณอนุทินกล่าวว่าอย่างนั้นนะคะ ได้เลย ขออนุญาตสรุปตัวเลขสักนิด นะฮะ
วันนี้เอาจริงที่เราตกใจกันพอสมควรคือสี่คนในกรุงเทพมหานครตอนสิบเอ็ดโมง
กระทรวงสาธารณสุขเขาก็แถลงถูกต้องไหมฮะซึ่งหนึ่งในนั้นสี่ สี่รายเนี่ยอาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยติดมาแต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือที่เขาแถลงกันมาอีกอันหนึ่งเป็นผู้หญิงหนึ่งคน
เป็นเพื่อนกับหญิงสาวจังหวัดราชบุรีจำได้ไหมฮะ
ผู้ติดเชื้ออายุเพิ่ง๒๑ปีเองนะอายุ๒๐
เดินทางเข้ามาข้ามฝั่งไทยเข้ามานะครับกับเคส ราชบุรี
กับเคสที่ราชบุรีเนี่ยทางเส้นทางธรรมชาติ
จากนั้นก็โทรหาแฟนให้ไปรับแล้วก็เดินทางกลับไปยังสนามบิน
เพื่อไปส่งเพื่อนขึ้นไปกรุงเทพมหานคร ค่ะ
ของที่สิงปาร์คกับกลุ่มเพื่อนเจ็ดคน
ธันวาคมก็ได้ตรวจเข้าตรวจเชื้อ
แล้วก็พบว่าได้กว่าจะรู้เนี่ยน้องไปตรวจวันที่สองธันวา
รู้ว่าติดโควิดวันที่ห้าธันวานะฮะ โอ้โห
เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ
นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าเชียงรายเนี่ยพบอีกหนึ่งคนนะครับอย่างที่เราบอกกันไป
แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอณวันนี้ก่อนที่เราเข้าไปเนี่ย
ก็คือเชียงรายเจออีกแปด เชียงรายเจออีกแปดนะครับ โอ้ย
เนี่ยนะครับเขาบอกว่าแถลงความคืบหน้าว่าเพิ่มเติมอีกแปดคน
โดยเจ็ดคนเนี่ยเดินทางมาจากท่าขี้เหล็กทั้งหมด จากประเทศเมียนมา
แล้วก็เจ็ดคนนี้ความโชคดีคือยังเข้าเมืองแบบถูกกฎหมาย
ก็คือการกักตัวปุ๊บก็เลยไปตรวจเจอเจ็ดคนนี้ก็เลยไปตรวจเจอ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตรวจเจอในสถานที่กักตัวเป็นหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบหก ปี
ปีสามคนยี่สิบห้าปีคนนึงยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบห้านะครับ
พักอยู่ที่ตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สาย
เอาง่ายก็คือมีประวัติโยงไปโยงมามีประวัติเกี่ยวข้องกับผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ของราชบุรีอีกแล้วล่ะอืมก็คือเคสเดียวกับราชบุรีนะครับ
ซึ่งสาธารณสุขก็ได้ แถลงข่าวไปเรียบร้อย
สรุปณตอนนี้เบื้องต้นเชียงรายมีผู้ติดโควิดแล้วสามสิบสี่คน สามสิบสี่คน
อันนี้คือที่จังหวัดเชียงรายเราก็จะเห็นว่าจำนวนตัวเลขเนี่ย
มันเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอสมควร
เรานี่แหละต้องระวังตัวเอง
ใช่เดี๋ยวนี้ก็มีความตื่นตัวเพิ่มขึ้นเนอะ

อะขอลงไปเรื่องน้ำท่วมนิดนึง นะ คะ ตอนนี้ก็ไม่เบาเลยนะคะนิด นึงครับ ได้ค่ะ
แม้ว่าสถานการณ์นะคะจะค่อยทุเลาลงบ้างแล้วนะคะ

กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภนะคะ
รายงานสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำไหลหลากและวาตภัยในพื้นที่ภาคใต้ สิบเอ็ด จังหวัด
คุณผู้ชมคะ ประชาชนได้รับผลกระทบทั้งสิ้นนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน
มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเก้า รายนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยนะคะยังมีสถานการณ์แบบน้ำท่วมขังอยู่ห้าจังหวัดนะ
ได้แก่สุราษฎร์ธานีนะคะ นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงแล้วก็สงขลาค่ะ
ประชาชนได้รับผลกระทบทั้งสิ้นนะคะ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือนนะ
โดยภาพรวมแล้วเนี่ยจริงระดับน้ำเนี่ยค่อนข้างลดลงแล้วล่ะ

แต่ตอนนี้นะคะทางปภร่วมกับหน่วยทหารจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็
เร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะแล้วก็คลี่คลายสถานการณ์นะ
เร่งระบายน้ำออกนะในพื้นที่ที่มีน้ำท่วม
แล้วก็ตรวจสอบความเสียหายนะคะครอบคลุมทุกด้านนะคะ
แล้วก็ความช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังนะ
ก็คือแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคนะส่วนสำหรับของของผู้ที่เสียชีวิต
ทางจังหวัดก็จะให้การช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวตามระเบียบอยู่แล้วนะคะ
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์นี้นะคะ
สามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้นะคะ
สายด่วนนิรภัยค่ะ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
จำเบอร์ไว้เนาะหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะคะตอนนี้คือโหทั่ว
ไม่ตอนนี้ลดลงแล้วเหลือตอนนี้หลังจากนี้ประเด็นคือชาวบ้านจะได้เงินฟื้นฟูเท่าไหร่ใช่
เพราะแต่ละคนก็บอกบางคนเนี่ยโอ้โห บางบ้านมันไม่ได้อยู่แบบแบบง่ายอะ
ไม่ใช่แบบง่ายปกติเนี่ยเขาจะต้องหาเช้ากินข้ามกัน
แค่หาข้าวมากินในแต่ละวันยังยากแล้วเลย
คราวนี้บ้านของเขาเนี่ยเขาไอ้การที่จะไปซื้อตาปูซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ยาก
เขาก็เลยบอกว่าครั้งที่แล้วนายกไปลงนครสอสอในเขตพื้นที่เขาเลยบอก
อ้าวนายก ไม่สักหน่อยเหรอ อันนี้คือช่วยชาวบ้านสัก
หน่อยไหมว่าให้เขาเอาเงินไปซ่อมบ้านซ่อมเบิ้ลเขา
ปรากฏก็ต้องรอว่าหลังจากที่ประชุมคอรมอต่อไปเนี่ย
ว่านายกจะมีอนุมัติไหมซึ่งบางคนก็บอกว่า
ต้องใช้เงินกว่าสองสามพันล้านนะที่จะมาเยียวยา
ใช่ก็มันก็จำเป็นจะต้องใช้อะเพราะว่าชาวบ้านเขาจะอยู่ยังไงกันต่อ
นายกบอกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแม้ว่าจะลงพื้นที่ลงไปแล้ว

ไปช่วงเช้านะฮะนายกกับรัฐมนตรีมหาดไทยปรากฏ
รัฐมนตรีมหาทัยก็บอกโอเคล่ะให้รัฐมนตรีมหาทัยดูซิว่า
เฮ้ยตามกฎเนี่ยจะต้องทำยังไงขั้นตอนจะต้องทำยังไง
ที่จะเยียวยาถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็ต้องหาแหล่งเงินกู้เนาะมาช่วยด้วย
คงไม่ต้องเงินกูเอาเงินรัฐบาลของเราเนี่ยแหละ
ไหมอะมดดำ ก็มีแหละเราก็ต้องให้พอ
นี่คุณเห็นภาพไหมที่เขาท่วมเยอะใช่ไหม
แล้วคุณพ่อก็ลุยน้ำแล้วก็เอาลูกสะลูกเล็กห้อยลงมา
แล้วก็รับลูกฝนก็ตกร่มก็ต้องกางอย่างนี้ช่วยกันสุดฤทธิ์เลยอะ
เขาบอกว่าอันนั้นปีนี้น้ำท่วมทำให้เรารู้ว่า
มันมีภาพดราม่าเกิดขึ้นมากมายเพราะว่าอะไรอย่างเช่น
ลูกกับแม่เดินจุงมือกันมา น้ำมันพรวดเดียว พัดลูกเข้าไป
ความเป็นแม่หัวอกความเป็นแม่พยายามจะไปเอาลูกกลับ
พยายามจะดิ้นรนไปเอาลูกกลับแต่น้ำมันพัดลูกไปปุ๊บเนี่ย
สรุปตายทั้งแม่ทั้งลูก หรือสะพานที่เขาบอกแข็งแรงแข็งแรง
ทุกวันนี้เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอเป็นสลิงน้องต้องใช้เป็นสลิง
เพื่อให้ทุกคนเนี่ยข้ามไปเพราะอะไรแรงน้ำมันพัดสะพานขาดเลย
ก็เรียกได้ว่ามีภาพอะไรมากมายเขาบอกว่าคนตายไปทั้งหมดเนี่ย
ยี่สิบกว่าคนนะฮะ สำหรับน้ำครั้งเนี้ยยี่สิบสองคนนะ
แล้วบางคน อ๋อยี่สิบเก้าคน บางคนบอกว่า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
น้ำพัดครั้งนี้ในบ้านไม่เหลืออะไร ไปหมด ไม่เหลือเลย ไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่ารัฐบาลจะเยียวยายังไงซึ่งเมื่อวานนะ
รู้สึกจะเป็นทางสอสอสายันยุติธรรมเขาได้บอกกับนายกไปบอกว่า
นายกชาวบ้านแบบเยียวยาหน่อยไหมเพราะว่า บางคนมันไม่เหลืออะไรเลยจริงนะ
อืม บางคนแบบแม้กระทั่งที่หลับที่นอนบางทีโดนไปหมดเลยหมดแล้วค่ะนะ
แล้วก็อีกอย่างที่เป็นห่วงก็คือผู้สูงอายุด้วยบางทีลูกหลานก็ไม่อยู่ใช่ไหม
มาอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะบางทีกว่าจะเข้าไปช่วยได้เมื่อเมื่อเช้าเจอพี่ที่เขาลงพื้นที่
เขาบอกโอ้โหบางทีติดอยู่ในบ้านอะเกือบเกือบจะแบบใกล้หลังคาแล้วล่ะชั้นสองอะ
แล้วก็ทำอะไรไม่ได้รอรออย่างเดียวค่ะเพราะฉะนั้น คนแก่จะไม่ค่อยยอมออกจากบ้าน
ใช่เขาติด เขาห่วงบ้าน เขาเป็นแบบว่าคนแก่จะไม่ค่อยยอมออกจากบ้าน บ้านใช่ อืม
น้ำจะค่อยลงเรื่อย ตอนนี้ลงเกือบหมดแล้วฮะ
เพราะฉะนั้นแต่ก็อยู่ที่ว่า จะฟื้นฟูยังไง หลังจากนี้
เพราะว่าสำคัญที่สุดคือฟื้นฟูว่าคนเนี่ยจะเอาที่ไหนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
หรือบางทีเขาบอกว่าหาเช้ากินค่ำคือจะต้องไปออกไปหาเช้าเพื่อที่มาซื้อข้าว

นะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนวันนี้เรามีการพูดถึงอันดับเศรษฐีไทยกันบ้าง
อันดับเศรษฐีไทยเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเออ เราถ้าสมมติเราพูดกันมาแต่ละคนเนี่ย
เราจะรู้จักกับนามสกุลเหล่านี้บริษัทเหล่านี้จะอยู่รอบตัวเรา
ทุกครั้งเราจะวัดอันดับด้วยเงินสดใช่ไหมอันนี้เขาขอวัดด้วยหุ้น
คือเป็นผู้ถือหุ้นลายใหญ่ประเภทบุคคลธรรมดาเนี่ยในประเทศที่ถือหุ้นสัดส่วน ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปเนี่ย
ตามการปิดสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นก็คือเอาง่ายเป็นคนถือหุ้นนั่นแหละ
อันดับที่สิบฮารานริ้ง

เขามีธุรกิจพลังงานเนี่ยเป็นแกนหลักเลยนะครับ
ตลอดจนธุรกิจปรับอากาศแล้วก็ความเย็นสุขธุรกิจสุขภาพทุก
ธุรกิจไลฟ์สไตล์แม้กระทั่งบีกิมมันก็จะทำอสังหาริมทรัพย์
คมนาคมก็ทำบีกริมเนี่ยเป็นองค์กรที่มุ่งมั่นอย่างหนึ่ง
หลายอย่างที่เป็นต้องยอมรับว่าเจ้าของเป็นคนต่างประเทศ
แต่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมานานก็คือคุณฮารานริ้งนะครับ
คุณฮารารินเป็นประธานกลุ่มบีกิม
กลุ่มธุรกิจสัญชาติเยอรมันยักษ์ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเนี่ย
เขาถือหุ้นเนี่ยถ้าจะคิดเป็นมูลค่ารวมคุณฮาราริงเนี่ยนะฮะ

ปรากฏว่าเราดูปุ๊บสองหมื่นหกพันกว่าล้าน
เรารู้แต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันแย่ลง
คุณจะเชื่อไหมฮะปีนี้ฮารานริ้นเนี่ย
เขาจนลงนะฮะเขารวยลดลงไปหกร้อยสามสิบสองล้านบาท

ในขณะที่อันดับที่เก้าเรามาดูกัน
คุณหญิงวันนาสิริวัฒนภักดี
เรารู้กันอยู่แล้ว ในกลุ่มช้าง
ทุกวันนี้ช้างไปถึงอสังหาริมทรัพย์
ไปถึงห้างสรรพสินค้าต่าง
แม้กระทั่งเรื่องอาหารการกินทั้งหลายนะครับ

คุณหญิงวันนาสิริวัฒนภักดีเนี่ยนะครับ
มีมูลค่าหุ้นที่ถือครองรวมกันเนี่ย

เอาง่ายเพราะฉะนั้นปีนี้จะเห็นว่า
คุณหญิงวันนาเนี่ยรวยขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทฮะ

คุณหญิงวันนาตอนนี้ต้องยอมรับธุรกิจของช้างเขาเยอะแยะ
ธุรกิจทีวงทีวีเขาก็ไปมีของเขาเหมือนกันนะครับ
ในขณะเดียวกันอันนี้นะครับ
คุณสมโพธิอหุนัยเจ้าของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์
ครับอันนี้ก็คือเอาอย่างที่เรารู้ว่าเดี๋ยวเกี่ยวกับพลังงานบริสุทธิ์

นะครับคุณสมโพธิเนี่ยเขาถือหุ้นอันดับที่แปด
มูลค่าเนี่ยสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสองล้านบาท
ราคาหุ้นเขาลดลงไปเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ อืมเขาก็ลดเนาะ เจ็ดพันกว่าล้าน เจ็ดพัน
ล้านบาทหรือถ้าคิดแล้วเนี่ยประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เอ้าเราไปดูที่อันดับที่เจ็ดแล้วก็หกเป็นเศรษฐีหุ้นของเจ้าของ
โดยคุณดาวนภาเพชรอำภัยเนี่ยถือหุ้นอยู่ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท
แล้วก็คุณชูชาติเพชรอำภัยเนี่ยนะครับก็ถือหุ้นรวม สามหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท
เงินหายไปประมาณสักห้าพันกว่าล้านน้อง

ห้าพันกว่าล้านนะครับหรือสิบสามเปอร์เซ็นต์
ขณะที่เรามาดูที่น่าจับตามองคือ top five ฮะ
Top five ของเออเดี๋ยวน้องลองดูซิว่า
ก่อนที่เราจะไป top five ซึ่ง top five เนี่ย
แต่ละคนเนี่ยเราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
เราจะเห็นนะหลายหลายคนเนี่ย
ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีว่า คุ้นไหมฮะ คุ้นมาก

อันดับที่ห้าก็คือคุณเจริญสิริวัฒนภักดี
จริงก็คือเป็นสามีของคุณหญิงวันนา
สิริวัฒนภักดีหรือในอาณาจักรช้าง
เราต้องยอมรับว่าเป็นอาณาจักรที่ตอนนี้ ยิ่งใหญ่
ถูกต้องไหม อาณาจักรช้าง ใครก็รู้จัก
เราพูดถึงอสังหาริมทรัพย์คุณไปจังหวัดไหน

มีฝั่งทนอันหนึ่งที่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว

ทุกอย่างพี่อมรินทีวีก็ของเขา
ไม่ต้องไปพูดถึงอะไรเยอะแยะหลายหลายอย่างของเขาคือแม้กระทั่งอะ
ไม่ออกบอกไม่ถูกเราไม่ได้ดื่มเบียร์เราไม่ได้ดื่มอะไร
คุณกินชาเขียวเออโออิชิก็ของเขา น้ำดื่มก็ของเขา ใช่น้ำดื่มก็มี
เอาเป็นว่าอุปโภคบริโภค ไม่ใช่อุปโภคบริโภคธรรมดา
อสังหาริมทรัพย์ด้วยเยอะอสังหาริมทรัพย์เยอะมาก
คุณพี่จะเปิดร้านล้างรถพี่จะรวยไหม เออคุณพี่อาจจะต้องไปถามเออนี่แหละค่ะ
ใช่พวกธนาคารทิสโก้ก็อยู่ในเครือของเขาหมดเลย
ปรากฏคุณเจริญเนี่ยนะครับมูลค่าหุ้นที่ถือครองเนี่ย สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
เขารวยเพิ่มขึ้นเนี่ยสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบแปดล้านบาท
เมื่อกี้คุณหญิงวันนาเนี่ยรวยเพิ่มขึ้นเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
คุณเจริญสิริวัฒนภักดีเนี่ยรวยขึ้นสองร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ฮะ
ในช่วงที่ผ่านมาแสดงว่าเขาเอาเงินแบบถือหุ้นในส่วนของเขามันขึ้นหมดเลยเนอ
ขึ้นหมดเลยแต่เขาก็ช่วยเหลือสังคมเยอะด้วย
พี่ว่าถ้าเราจะทำอะไรเราทำตามนายพวกนี้ก็ดีเหมือนกัน

แต่ว่าขายของแบบเล็กน้อยเช่น
คิดจะทำอย่าเห็นช้างขี้แล้วขี้ตามช้าง
โหเนี่ยช้างจริงด้วย เนี่ยอันนี้คือช้างจริง
เขาบอกว่าคุณจะไปสู้อะไรได้คืออันนี้เอาตรง
เอาเล็กไงแต่ทำคล้ายอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ไหมฮะคุณดูเอาเองแล้วกัน
ทุกอย่างวันนี้ก็คือทุกคนจะพูดถึงคำว่าช้างช้างช้างช้าง
ช้างกันมากขึ้นเนี่ย เบอร์สี่เบอร์สี่ทำอะไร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

โอสานุเคราะห์เนี่ยมี และรวมทั้งอุปโภคบริโภคก็เช่นกันด้วย
มีเยอะเลยโอสถานุเคราะห์เนี่ยนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเรากำลังเปิดกัน
อันนี้เนาะก็แบบเป็นแบบผู้ผลิตภัณฑ์เป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์สีทาอาคารรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วไง
ก็คือเขาก็ทำอันนี้แหละปัจจุบันก็คือมีโรงงานทั้งหมดแปดแห่งในหกประเทศนะ
พี่ไม่ได้มีแค่เฉพาะประเทศไทยด้วยคือมีไทยเวียดนามสปลาวมาเลเซียเมียนมาและกัมพูชา
กำลังผลิตรวมแล้วเนี่ยแปดสิบแปดล้านแกลลอนต่อปีคือโรงงานเขาใหญ่โตมโหระทึกมากเลยอันเนี้ย
ซึ่งนั่นก็คือของเขาเขาได้เป็นอันดับที่สี่ถูกต้องไหมนะน้อง
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรากลับมาดูที่โอสถานุเคราะห์เรารู้จักนามสกุลนี้กันมานานนาน
นั่น หรือบริษัทโอสถสภานะฮะเป็นผู้ผลิตเครื่องอุปโภคบริโภคในประเทศไทยจริงๆแล้วบริษัทโอโอสถสภาเนี่ยเขาก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คุณ ใน

ใช่ค่ะโอสดไงนะ
ซึ่งก็เป็นในแป๊โอสถานุเคราะห์เนี่ยนะครับเป็นผู้ก่อตั้ง
เริ่มเปิดกิจการเนี่ยก็ขายของเบตเตอร์เล็ต
ต่อมาก็เริ่มผลิตยา กฤษณากันนะฮะ อืม
คุณจะเชื่อไหมทุกวันนี้เขาก็เลยกลายเป็นแบบว่าโอสดสภาเนี่ย
ผลิตของเรียกว่าเครื่องดื่มบำรุงกำลังเครื่องดื่มเกลือแรก
กาแฟพร้อมดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสม
เพื่อให้ได้คุณสมบัติเฉพาะ

นะครับแล้วเขาก็ยังบอกว่ายังมีการลงทุน
หรือแม้กระทั่งหลายสิ่งหลายอย่าง

จนวันนี้เขาคืออันดับสามของผู้ถือหุ้นฮะ
ถ้าเราไปดูคุณนิติโอสถานุเคราะห์เนี่ย

เขาถือหุ้นเนี่ยมูลค่า สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท
แต่เขาลดลงไหมถามว่าปีนี้จนลง
จนลงไป สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท
หรือถ้าสมมุติความจนลงเขาหรือน้อยลงเนี่ย
อยู่ที่ประมาณไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์

อันดับสองนายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสถ
อันนี้ก็แบบว่าได้ยินกันบ่อย นี้ ใครไม่รู้จัก

นายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสด

โรงพยาบาลเกือบหมด
เกือบหมดใช้คำว่าเกือบหมด

ช่องตรงข้ามบ้านเราหนึ่งช่องวันอีกหนึ่ง

หนึ่ง นะฮะ แหมเนี่ยเรา ไม่ได้สิ เรานี่รู้เยอะจริง
ยังมีธุรกิจอะไรสายการบินก็มี
เขายังมียาหอมคุณจะเชื่อไหมว่า
ใช่ปราสาททอง โอสถ ยาหอมประสาททองโอสถยาประสาททองโอสถ

น้ามีอายุแล้วบอกทำยังไงดีอะ
แบบเวียนหัวประสาททองโอสถ
คือคนแก่เนี่ยจะต้องติดกับยี่ห้อนี้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยู่กันมานานแล้วเหมือนกัน
คือถ้าสมมุติเราไล่เรียงกันไป
เมื่อกี้ธุรกิจของเขาเนี่ยเราไล่เรียงกันไม่หมดหรอก
แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเจ้าของกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพ

ไปหมดเลยกรุงเทพอุดรกรุงเทพพัทยากรุงเทพนู่นกรุงเทพนี่เยอะ
ไปหมดทั่วประเทศถูกต้องไหมฮะ ยังมีสมิติเวชอีกอะ
เขามีนนทเวศนะครับแล้วก็ทั้งหมดอะแม้กระทั่งเปาโลของเขาแล้ว
อืมใช่หมดแล้ว หรือสายการบินของเขาก็มีบางกอกแอร์เวย์
โดยถือครองหุ้นเนี่ยรวมห้าหมื่นเจ็ดสิบเก้าล้านบาท
แต่ถามว่าปีนี้นะฮะหมอเสิร์ชรวยขึ้นหรือรวยลดลงอืม
ปรากฏว่ารวยลดลงฮะเขารวยลดลงไม่ได้น้อยฮะ
หนึ่งหมื่นหกพันสามสิบเอ็ดล้านบาท แสดงว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย คิดเป็น
หมอเสิร์ชรวยลดลงประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อุ้ยเยอะสุดนะเนี่ย
อาจจะด้วยสายการบินหรือว่าอะไรหลายๆ บางอย่าง รายการทีวีโทรทัศน์ด้วยเนาะ รวมๆ รายการ ทีวี จ้ะ
จะมาจากโรงพยาบาลแต่หลังมันคือเดินทางกันลำบาก
แต่อันดับหนึ่งของหุ้นไทยคนนี้น่าจับตามอง

คนเล่นหุ้นเนี่ยหุ้นตัวนี้น่าสนใจ

ถูกมันเป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงาน
แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่น่าสนใจมาก
สำหรับถ้าสมมุติจะพูดถึงบริษัท

ได้ยินไหมฮะได้ยินหรือแม้กระทั่งคนที่จะเริ่มเล่นหุ้นใหม่

โดยผลิตไฟฟ้าแล้วก็พลังงานทดแทนที่มีความปลอดภัยแล้วก็น่าเชื่อถือด้วยนะคะ
ซึ่งปัจจุบันแล้วก็ทำเพื่อปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตด้วย
ความสำเร็จของเขาเกิดจากบุคลากรหลายอย่าง
ที่แบบทำธุรกิจแล้วก็ผลกำไรเขาต่อเนื่องจริงอะนะคะ
ก็มีการจำหน่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ก็คือมาจากบริษัทนี้แล้วก็กลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมในนิคมอุตสาหกรรม
ผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายเล็กก็ทำด้วย
แล้วก็จำหน่ายพลังงานไฟฟ้าให้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผ่านรูปแบบ
ผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายเล็กมากเลยอะคือปัจจุบันเขาบริหาร
แล้วก็มีกำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้งรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เมกะวัตต์
คือรายใหญ่ที่สุดแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการไฟฟ้า
แล้วเขาเอาเทคโนโลยีทั้งหมดว่าวันนี้ไอ้พลังงานสะองสะอาดเนี่ย
เขาเป็นคนที่แบบว่าทำได้ได้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดแล้วก็สัมประธานส่วน

ไม่ไม่สัมประธานส่วนใหญ่ของเขาก็อยู่ที่เขาด้วย
สัมประธานจริงเพราะว่าเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเฮ้ยเขาทำได้จริง
ถือว่าเป็นการครองแชมป์ติดต่อกันมาเป็นปีที่สองนะฮะใช่
ปีที่สองแล้วโดยมูลค่าหุ้นเขาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้า
พันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทฮะ โอ้โห ดู ซิเนาะเก่ง จัง
แสนกว่าล้าน

หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
แต่เขาถามว่าคุณสหรัฐอันดับหนึ่งของเจ้าสัวที่ถือหุ้นไทยปีนี้เป็นยังไง

อาจจะรวยน้อยลงนะฮะนิดนิด

เราสังเกตจากทั้งหมดทั้งมวลคุณดูนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ ไม่ตกจริง

อาณาจักรช้างเนี่ยสูงขึ้นมา

เนี่ยเขาก็เป็นคนถ้าไม่นับตามเป็นหุ้นนะ
แค่แบบมีแบบว่าครอบครองความรวย

หนึ่งสองหนึ่งสองอยู่อย่างนี้มาตลอดเลย

เขาก็เก่งไงเขาทำธุรกิจพ่อก็หล่อนะ

ไปทำสวนบ้านเขาเหรอ
ท่านผู้ชมฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเอา

ดูไว้เขาทำอะไรรวยแล้วค่อยทำเล็ก
ล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใจเย็นๆที่เขาทำคือใหญ่หมดเลย ก็เริ่มได้ไงเบาๆไง เราค่อยๆนะเราก็มีฟัน ได้ทุกคน แต่ เราก็เห็นไหมล่ะว่าทุกอย่าง
รวยอะ พวกเราจะต้อง ก็อยู่ในรอบตัวเราหมดเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในรอบตัวเราหมดเช้ามาเปิดไฟ
ล่ะใครเปิดไฟอะก่อนนอนเปิดเปิดแอร์ไหมล่ะ ใช่เพราะว่าตอนนี้ต้องมีพลังงานพวกนี้เราไม่หายไปไหนคือทุกอย่างที่เราจะใช้อะเขาเนี่ยอยู่
ตัวเรา เออจริงจริงดราม่าหนักจริงจริงนะฮะหลังคำชโนด อุ้ย
บอกว่าไม่ให้ชาวเชียงใหม่เชียงรายเข้าพื้นที่กลายเป็นคนที่พูดถึงว่าเฮ้ยมันถูกแล้วเหรอคำ

ไหมคะลูกไม่เขียนนะ แต่เห็นคนอื่นเขียนติดไว้อยู่แล้วเต็มไปหมด
เต็มไปหมดเลยนี่เลยค่ะเหมือนข่าวนี้ที่กำลังเป็นที่นิยมกำลังต้องการการยุตินะคะ
เขาก็โพสต์ภาพข้อความนะคะเป็นข้อความบอกรักค่ะ
ที่ถูกเขียนขึ้นณบริเวณจุดชมวิวนะคะ
พร้อมระบุข้อความแฮชแท็กบอกรักผิดที่นะ
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เตือนนักท่องเที่ยวนะคะ
ที่ขึ้นไปขีดเขียนในพื้นที่อุทยานว่า
เป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
มีความผิดค่ะอย่าทำนะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เข้าตรวจสอบแล้วก็ทำการลบนะ

ลบที่เขาขีดเขาเขียนทั้งหมดน่ะนะคะ
หลังที่ว่าพบร่องรอยการกระทำของผู้ที่มาท่องเที่ยวเนี่ย
เขาเอาหินคุณเอาหินเนี่ยไปขีดไปสีนะเขียนข้อความ
ตรงจุดชมวิวกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ
สำหรับกรณีดังกล่าวนะคะทางอุทยานก็จะเร่งติดตามตัว
ผู้ที่เขียนเนี่ยมาว่ากล่าวตักเตือนจะไปตามที่ไหน
แล้วก็เอามารับโทษตามระเบียบนะคะ

นักท่องเที่ยวทุกท่านให้ปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัดนะคะ
และก็พบว่าใครกระทำผิดต่อทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
ถ้าเราเห็นใครทำให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเลยนะคะ
ของแบบนี้เนี่ยมันเป็นของสวยงามเป็นของที่เป็นธรรมชาตินะคะ
เราอย่าไปขีดไปเขียนเลยเนาะมันมันดูแล้วไม่เจริญตานะคะ

จะบอกรักกันทำไมพิมพ์ไลน์กันก็ได้ไหมอีบ้า
จริงเดี๋ยวนี้หรือถ้าอยากบอกก็คือส่งไลน์มาบอกเราได้นะคะ
ออกสื่อกันไปเลยแบบนี้ไม่ต้องไปเขียนอะไรตรงนั้นเดี๋ยวมันก็อยู่

แล้วมีบางถ้ำเห็นไหมคะที่เอาเขาบอกเป็นมงคลเนอะ

เขาเริ่มห้ามแล้วนะคะเพราะว่าเที่ยวไปเอาหินมาจากตรงนั้นตรงนี้
บางทีเนี่ยพอเอามากรองเยอะเนี่ย
หินที่มันควรจะอยู่กับที่เติบโตอยู่ตรงนั้น

อย่าทำนะคะดูแต่ตามืออย่าต้องของ

ขยันด้วยนะเอาหินขูดนะอยู่

ก็พิมพ์ไลน์ลงเฟซบุ๊คคนเห็นไปเยอะไปเลยนึกออกป่ะ
ถ้าสมมุติไม่ไหวก็ซื้อซื้อ

เราจะได้อ่านออกสื่อให้คุณผู้ชมได้เลยนะคะ
ถ้าอยากออกสื่อนี้ได้ได้บอกเรามา

เนาะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปลบเนาะ

คนเชียงใหม่คนเชียงราย
ก็โอเคโอกาสที่จะฟื้นทางเศรษฐกิจเนี่ยยากเหลือเกินแล้ว
เจ้าของธุรกิจหลายอย่างก็เริ่มออกมาร้องไห้กันเนี่ย
ปรากฏว่าคนไปเที่ยวจริงเขาบอกเฮ้ย

ก็จะมีการตรวจกันเยอะพอสมควรนะฮะ

แล้วก็การแพร่ระบาดในเมืองจริงมันยังไม่มี

คนจะตกงานเกือบทั้งจังหวัดนะ

ช่วงธันวามกรา ให้ฟื้นกันมาหน่อย การท่องเที่ยว
เพราะอะไรเขาบอกไอ้ฟื้นแบบว่ากำไรอะคำว่ากำไรเขาไม่คิดกันแล้วนะ คนเชียงใหม่เชียงรายเขาบอกไม่มีคำว่ากำไรเกิดขึ้นอยู่แล้ว ปีนี้แต่เพื่อที่จะมีให้มีเงินค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ่ายลูกน้องเพราะฉะนั้นถ้ามีเงินจ่ายลูกน้องปุ๊บเขา

โรงแรมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มหมดอืมตอน

มันก็มีดราม่าที่คนพูดถึงกันเยอะวันนี้นะครับ
ในโลกออนไลน์หลังจากเพจเชียงใหม่ที่คุณไม่เคยเห็น
ได้โพสต์รูปภาพป้ายติดประกาศจากคำชโนธ

เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ในจังหวัดเชียงใหม่และก็เชียงราย
เพื่อเป็นการควบคุมโรคไม่ให้เกิดการระบาด
จึงขอให้คณะกรรมการคำชโนธ
ไม่รับนักท่องเที่ยวที่มาจากสองจังหวัดดังกล่าว

ขออภัยนักท่องเที่ยวทุกครั้งในความไม่สะดวกนะฮะ
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีชาวเน็ตเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะฮะ
โดยส่วนใหญ่มองว่ามันถูกแล้วเหรอ

เพราะคนเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายไม่ได้เป็นคนแพร่เชื้อนะ

คนเชียงใหม่เชียงรายไม่ได้ไปแพร่เชื้อ
คนที่เขาติดเชื้อคือเขาลักลอบเข้ามา

ส่วนวันนี้อีกเจ็ดคนที่พบที่เชียงราย

นึกถึงคนที่แบบว่าเวลาออกไปทำงานบ่อน
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าพม่ามีการแพร่ระบาดที่หนักขึ้นหนักขึ้น
เพราะตึกที่เขาทำงานคนป่วยหมดเลย

คนไทยก็เลยอยากจะหนีกลับมาบางคนก็หนีเข้าทางเส้นทางธรรมชาติ

แต่คนที่เขาเจอในวันนี้เขาเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ
แล้วยังไงดีอะมดดำเขาอุตส่าห์นั่งรถมาแต่ไกลเนี่ยเขาเขียน
อุตส่าห์นั่งรถมาตั้งไกลห้ามคนเชียงใหม่เชียงรายเข้าซะอย่าง
เขาก็บอกว่าเนี่ยคำชโนธเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
ที่ชาวบ้านภาคเหนืออยากเดินทางไปกราบไหว้บูชาพอสมควร
อย่างที่บอกว่ากรุ๊ปจองรถตู้ตามไปคำชโนธเนี่ย
ในช่วงวันหยุดเนี่ยยาวมากถึงห้ากลุ่มเลยนะ
จากเชียงใหม่เนี่ยนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะมีเครื่องบินจากเชียงใหม่
มีแล้วนี่เชียงใหม่อุบลอุดร ตอนนี้มีแล้วเชียงใหม่อุดรมีแล้ว มันเคยมีช่วงหนึ่ง
ตอนนี้มีแล้วนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าขอเถอะช่วงหยุดยาวอะ
ช่วงนี้ต้องยอมรับสิบเอ็ด สิบสองเป็นวันหยุดยาวเนี่ย
พอทางคำชโนธไม่ให้เข้าเที่ยวอย่างเงี้ยทางเราก็จะแจ้งให้ลูกค้าที่จองรถไว้เนี่ย
พวกเขาก็ไม่ค่อยพอใจว่าทำไมมารังเกียจรังแคงเขานะครับ
พร้อมข้อความระบุมติที่ประชุมด่วนจากจังหวัดอุดรธานี
นักท่องเที่ยวทุกจังหวัด สามารถเดินทางมาคำชโนดได้ตามปกติแล้วนะฮะ
แต่จะมีการคัดกรองจะมีการคัดกรองพิเศษหรือเข้มงวดนะครับ
กับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะฮะตามหนังสือแนบมาด้วยด้านล่างนี่แหละ
ดีค่ะอย่างนี้ดีกว่าเนอะคัดกรองแบบให้เข้มงวดไปเลย
ดีกว่าไม่ให้เข้านะคะเขาอุตส่าห์เขาเรียกมีศรัทธามาแล้ว เนาะอืม อืม
ก่อนไปสักนิดอันนี้ก็น่าสนใจเรื่องอินเดีย

คือคนก็จะงงว่านอกจากการมีโควิดแล้วมีโรคประหลาดอะไรเกิดขึ้นมาอีกนะคะ
เป็นวิกฤตหนักเลยทีเดียวสำหรับที่อินเดีย
ในรัฐอานทรประเทศทางตะวันออกเฉียงใต้อยู่ชายฝั่งประเทศอินเดียนะคะ
ที่กำลังสร้างความวิตกกังวลอย่างมากหลังจากมีชาวอินเดียในรัฐอานทรประเทศเนี่ย
ล้มป่วยด้วยโรคปริศนาเพิ่มเป็น สี่ร้อยห้าสิบห้า รายแล้ว
แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นหญิงวัยสี่สิบห้าปี
ทางด้านแพทย์ในรัฐอานทรประเทศก็เปิดเผยบอกว่าผู้ป่วยมีอาการหลายอย่าง
เริ่มจากการขึ้นไส้ก่อนแล้วก็มีอาเจียนไปจนถึงหมดสติเลยค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนหาสาเหตุของโรคประหลาดนี้อยู่
หลังจากเกิดการระบาดตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ขณะนี้เนี่ยนายอันทราปราเทศ มุกมนตรีรัฐอันธรประเทศ
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาล
ขณะนี้ก็ป่วยแล้ว สี่ร้อยห้าสิบห้า ราย
และในจำนวนนี้สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้วสองร้อยลาย

อาจจะมาจากการปนเปื้อนในน้ำแล้วก็อาหาร
ซึ่งเป็นภายในรัฐนี้อย่างเดียวนะตอนนี้
ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจริงแล้ว สาเหตุมันเกิดจากอะไร

แต่น้ำนี่แหละเนอะ น้ำกับอาหารเนี่ย น้ำกับอาหาร

เขาบอกอินเดียเนี่ยถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่องโลกนะ
ให้ไปที่อินเดีย โรคแปลกๆ หมอเก่ง ทำไมอะ เขาบอกว่าหมอเก่งสุดในโลก หมอเก่งสุดในโลก
เขาเรียกพวกประสิทธิ์ที่นั่นจะเยอะ
แล้วก็แปลกเพราะมันคือมันเป็นแหล่งเลยอะ

แล้วใครที่ผ่านมาจากที่นั่นได้อยู่บนโลกใบนี้ได้
เขาบอกจะแข็งแรงภูมิต้านทานจะดีเลย
แต่ที่อินเดียเขาก็มีอะไรแบบหลาย ๆ เมืองที่ไปแล้ว ว้าว ว้าวเนอะแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีแบบนี้ในโลกด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบแม้กระทั่งการใช้ชีวิต เขา ใหญ่เขาใหญ่

มากเลย ใช่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าอะไรฮะคุณผัดไทย นี่ไงเขาบอกว่าบ้านของใครเอ่ยที่เขาใหญ่ มันสวยงามมองเห็นฟ้าเห็นดาวนะคะใครๆเห็นก็อยากจะ
บ้านของดาราสองคนนี้ค่ะเดี๋ยวพาไป
ค่ะ ค่ะบ้านที่เขาใหญ่ ที่เกริ่นเอาไว้นะคะ บ้านใคร
ก็คือบ้านของคุณหมากกับคุณคิม คือสองใช่ เขาซื้อด้วยกัน
เขาสร้างด้วยกันคือ สองคน นี้นะคะเขาชอบไปเที่ยว ว้าว
ชอบไปเที่ยวจนกระทั่งนี่แหละค่ะก็ลงขันสร้างบ้านแล้วบ้านก็เสร็จแล้ว
แล้วก็เปิดต้อนรับอย่างอลังการมากนะคะเขาบอกว่าทุกคนที่ไปเนี่ยนะคะ
ก็ชอบมากเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยดีสุดๆนะคะรอบบ้านเห็นไหมคะ
โอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะนี่นะคะแล้วก็ภายในบ้านเนี่ย
ก็มีฟ้าเอาไว้ส่องดูดาวเออนอนดูดาวนะเพื่อนก็บอกว่า
จะขอยืมบ้านทำบาร์บีคิวนะบาร์บีคิวปาร์ตี้นะคุณว่าสวยไหมล่ะ
สวย สวยเนี่ยดูสิเขาก็จัดให้เข้ากับธรรมชาติเนอะ อืม
บ้านนะถ้าซื้อนะอย่าไปอยู่ใกล้เขาเป็นอันดีที่สุด ทำไมอะ
เวลาน้ำป่ามานะคุณ เข้าใจไหม อันนี้อยู่ตั้ง
อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้สวย โอ้มีคุ้งน้ำด้วยดี
สมัยก่อนไปซื้อนะซื้อใกล้เขาข้างหลังเป็นภูเขานะ
สวยงามเขาบอกห้ามเลยนะเวลาน้ำป่ามันลงมาเอาไม่อยู่เลยนะ
นี่เขาต้องแบบสูงต้องแบบนี้เขาก็สร้างข้างล่างไอ้นี่
แต่ว่าเขาทำแบบถงข้างล่างชั้นหนึ่งใช่เผื่อเผื่อน้ำท่วมอันนี้ไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นละเป็นเหมือนกับที่ราบ อืมนี่มีที่ให้วิ่งออก
ให้วิ่งออกกำลังกายด้วยนะคะวันหลังไปกันไหมถ้าเขาเชิญเดี๋ยวเดี๋ยว
เขายังไม่ทันเชิญเราเลยนี่เราไปส่องแอบไปส่องบ้านเขาโดยโดยแบบ
ไม่ได้บอกเขาก่อน เออเราก็ส่องตามอินสตาแกรมดูซิอยู่ดีเราจะไปบ้านเขา
สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ ว้าย ไม่เป็นไรเราเป็นญาติผู้ใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเรารีบเบรกโฆษณาเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อฮะ ค่ะสวย
ไม่ใช่อะไรนะคะยิงฟันใส่กล้องนิดนึงเพราะว่าเรากำลังแบบว่า
อร่อยมากเลย กินสาหร่ายกันแบบอร่อยแบบจริงจัง
คือพี่มดหมดไปแล้วหนึ่งรถเมย์กำลังจะหมดอีกหนึ่ง
อันนี้องุ่นนะรสองุ่นนะคะ อร่อยคือพูดถึงเรื่องของกินต้องบอกว่า
ของกินแล้วก็ของอร่อยเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะมาพร้อมกับความอ้วน
สาวจะกลัวแบบนั้นไงพอแบบพูดถึงเรื่องของกินใช่
ทีนี้ถ้าอยากดูเฮลตี้แต่ของอร่อยก็อยากกินทำยังไงดีล่ะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้มีโปรเฮลตี้ดีออราโดนจากสาหร่ายยังบันมาฝากกันค่ะ

เทศกาลสาหร่ายเกาหลียังบัน
สนับสนุนโดยศูนย์ส่งเสริมการส่งออกสินค้าประมงเกาหลี
แล้วก็กระทรวงมหาสมุทรและการประมงเกาหลี

แล้วก็ได้ประโยชน์จากวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่าง
วิตามินซีวิตามินเอ
มีประโยชน์แล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยค่ะ
ส่วนของแถมเนี่ยเด็ดไม่แพ้กันนะฮะ นี่คุณดู ไปเกาหลี เราชอบไปหาซื้อมาร์กหน้า ถูกต้องไหม่ อันเนี้ยคุณซื้อสาหร่ายปุ๊บคุณได้มาร์กสาหร่ายไฮ ไฮรัวนะฮะไฮรัวคุณดูนี่จากเกาหลีแท้ๆเลยเนี่ย นะครับเขาจะมีส่วนผสมของสาหร่ายทะเลจากธค่ะนี่ พาม พาม ใช นี่ รรมชาติแล้ว ที่สำคัญเราต้องยอมรับสาหร่าย อุ๊ย
ของเกาหลีเนี่ยเวลาเราไปเกาหลีก็ต้องไปซื้อกันอยู่แล้ว

จะเอาสาหร่ายมาสกัดนะครับแล้วที่สำคัญมีคอลลาเจนจากทะเลสีฟ้าถึงห้าชนิดนะฮะมีสาหร่ายฮิจิกิคมบุวากาเมะนะครับแล้วก็แพลงก์ตอนเนี่ยสาหร่ายสีเขียวเนี่ยกับ
มารีนคอลลาเจนมีสองสูตรด้วยกันนี่ คุณแกะมา มดดำดูนี่ฉ่ำมาก
เลยแกะให้ดูเลยว่าฉ่ำมากก็คือสูตรผิวนุ่มชุ่มชื่น
รังเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทคุณได้อะไรฮะคุณได้มาร์คสาหร่ายไฮรัวทั้งสองสูตร
ให้ไปเลยสิบแผ่น ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะแล้วก็ยังบำรุงผิวได้อีก
ถ้าใครคิดว่าหนึ่งรังฉันกินคนเดียวไม่ไหวอะมันเยอะไปนะคะครึ่งลังก็ได้นะคะ
โปรโมชั่นวันนี้นะคะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้น คุณผู้ชมค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่บอกนะคะถ้าหนึ่งรังเยอะไปครึ่งรังก็ได้นะ
แต่สาลายอร่อยมากอยากให้กินนะคะ กินแล้วเพลินมากเลยนี่ อร่อยจริง
อันนี้รสแบบน้ำมันมะกอก คุณดูเอาเองเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่าสาหร่ายเท่ากับคุณได้มา

ตอนแรกว่าจะเปิดออฟปองศักดิ์ลงสระว่ายน้ำสักหน่อยยายออฟ

วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณแฟนๆที่รับชมค่ะ เดี๋ยวต้องเอาสาหร่ายกับ
ไปกินที่บ้านด้วยแล้วแหละ ทอดเนาะ